ก็ณตอนนี้ก็ได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหา นะฮะ ชื่อวันชัยเนี่ยแล้วก็แจ้งข้อหาแล้ว เชื่อว่าคดีนี้
ก็คงจะ สั่งฟ้องไปได้ ตาม
พยานหลักฐานที่ปรากฏนะ เป็นเป็นผู้ต้องหา ที่ถูกต้องตัวจริงใช่ไหมคะ

เขาเห็นว่าแหกด่าน
นะ
ก็ตัดสินใจไวไปนิด ในวันเกิดเหตุนั้นมีทหารที่ถือปืน เอ็ม สิบหก เนี่ยมีหล

ที่สอบสวนตอนนี้มันคนเดียวนะ
ยืนยันจากทุกฝ่ายใช่ไหม มาสอบ สอบสอบเป็นสิบปากอะ สอบเป็นสิบ คนเดียวคนเดียว
เวลากลางคืนก็ตะโกนกันไปตะโกนกันมา
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้ที่เรากลับมาจัดเรื่องนี้กันอีกทั้งที่ก่อนหน้านี้
ล่าสุดที่เราจัดไปน่าจะผ่อนคลายความกังวลได้แล้วสำหรับครอบครัวผู้เสียหาย
เป็นเพราะว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีความคืบหน้า
มีคนสารภาพนะคะแล้วก็สำนวนก็คืบหน้าเนี่ยแต่ว่าสิ่งที่คืบหน้า
ทางครอบครัวเองหรือแม้กระทั่งทนายสงการไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นการคืบไปถูกทางหรือเปล่า
เอาอย่างนี้หัวข้อที่ใหญ่ที่สุดที่คุยกันซึ่งยังเป็นข้อถกเถียงและสงสัยอยู่ก็คือว่า
พลทหารที่ถูกจับมาแล้วบอกว่ารับสารภาพนั้นแพ้หรือไม่
เพราะว่าคนที่เขามีหลักฐานแล้วเขาส่งผ่านครอบครัวมาถึงทนายสงกราน สงกรานต์เนี่ยนะคะ
เขาคิดว่าคนนี้ไม่น่าอยู่ในด่านในคืนที่เกิดเหตุซะด้วยซ้ำ
ในขณะที่พอไปตรวจสอบรายชื่อก็ยิ่งสงสัยว่าตกลงคนนี้อยู่ในด่านนั้นจริงหรือ
แล้วก็สงสัยไปหนักกว่านี้ก็คือว่ามีคนเห็นว่าพลทหารคนที่รับสารภาพคนนี้
อยู่ที่ด่านจริงแต่อยู่คนละด่านกับที่นี่
สงสัยหนักเข้าไปอีกค่ะคุณผู้ชมคะมีการออกมาปฏิเสธว่าด่านที่ตั้งตรงนั้น
ไม่ใช่เป็นด่านลูกผสมระหว่างพลเรือนฝ่ายปกครองกับทหาร
แต่เป็นการตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นของพลเรือนโดยทหารแค่ไปเยี่ยม
ก็บอกอะไรเราบางอย่างแต่อาจจะมีผลกับคดีหรือไม่ไม่ทราบ
แต่มันกลับเข้ามาที่ข้อสงสัยตั้งแต่ข่าววันแรก
ว่าการยิงรถคันนี้ยิงเพื่อหยุดหรือยิงผิดตัว
เพราะว่าท่านก็บอกว่าพื้นที่ตรงนั้น
ก็เป็นพื้นที่ที่มียาเสพติดเยอะ

ท่านพูดว่าเป็นการเข้าใจผิดนะคะ
แต่ไม่ได้พูดชัดนะคะว่ายิงผิด
แต่ข่าวออกมาในลักษณะแบบนี้ว่าท่านพูด
แต่ทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันทั้งหมดนี้ว่า

เอาคนที่ใกล้ที่สุดก็คือหลานของผู้ตายนะคะ

มันจะทำให้คดีมันผ่อนคลายได้จริงหรือเปล่า
และทนายสงการค่ะคุณผู้ชมก็เรียกด่วนเหมือนกันค่ะ
ว่าตกลงพี่ตกลงวันนั้นที่รับโทรศัพท์

สงการบอกว่าให้รอดูไปก่อน

หนึ่งในแขกรับเชิญวันนี้ก็คือท่านนี้แหละค่ะ

กรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม

เพราะว่าประเด็นมันกระจัดกระจายไปอีกครั้ง

เพราะว่าจับตัวคนที่ต้องสงสัย

แต่วันนั้นทนายสงการนั่นแหละบอกว่าอย่าพึ่ง

นักกฎหมายหลายท่านติดจับตามอง
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยจับกลุ่มตัวพลเรือน
ต่อมามีการดำเนินคดีกับตัวพลทหาร
ที่ปรากฏชื่อนามสกุลที่เราทราบทั่วกัน
แต่นำไปส่งตัวยังสารทหาร

ถ้ากรณีทหารกระทำความผิดร่วมกับพลเรือน
ต้องขึ้นศาลปกติคือศาลยุติธรรมครับ

ก็ถือว่าในทางกฎหมายถือว่าร่วมกัน และก็ที่เราเห็นเนี่ยหนึ่งในข้อหาที่ตั้งกับพลทหาร คือตั้งคนเดียว คือฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าและทำให้เสียทรัพย์ ส่วนของตัวของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ก็ตั้ง อ๋อ อ่า อ่า

ข้อหาฆ่าผู้อื่น แล้วก็พยายามฆ่าแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์หรือไม่ ก็คือหลักกฎหมายถ้านักกฎหมายเนี่ยที่มีประสบการณ์ อืม
เขาก็ทราบดีครับว่าในเรื่องนี้
มันผิดปกติอย่างไรทำไมไม่ส่งศาลยุติธรรม
คือในมุมของนักกฎหมายทนายสงการมองว่า
คดีนี้เนี่ยต่อให้ผู้ที่รับสารภาพเป็นพลทหาร

เพราะว่าเนื่องจากมีการกระทำความผิดของพลเรือนด้วย
ในเหตุการณ์เดียวกันเวลาเดียวกันวันเดียวกัน

ซึ่งถ้ามองแบบนี้ดิฉันขอถามในแง่ของกฎหมายนะคะ
ถ้ามองแบบนี้การนำตัวเขาไปขึ้นสารทหาร

เพราะเนื่องกับวันวันเวลากระทำความผิดเนี่ยเหตุเกิดวันที่สองมกราเวลาสองทุ่ม

อันนี้ในทางกฎหมายซึ่งเราสองคนไม่รู้เรื่องหรอก
แต่นักกฎหมายทั่วประเทศรู้หมด

จริงเอาตั้งแต่จบรายการเรานะคะคุณผู้ชม
แล้วมันผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงเราได้ยินเข้ามาแล้วว่า
ที่ว่ามีข่าวจับได้แล้วเรารู้สึกน่าจะโล่งใจแล้วเนี่ยนะ

แต่เมื่อเราได้ตัวพยานเอกสาร
ที่น้องเขาได้มาจากพลเมืองดีส่งมา มันก็ถึงบางอ้อ เมื่อดูภาพเนี่ยเป็นภาพที่ประจำด่านด่านแม่ตำ
แล้วก็เวลาตั้งด่านมีอาวุธอะไรบ้าง

ดูภาพนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็นพร้อมกัน
ว่าแต่ละท่านแต่ละท่านมีอาวุธปืน เอ็ม สิบหก กี่กระบอก

อันนี้ที่จะให้ดูเนี่ยไม่ใช่วันเกิดเหตุ
ไม่ใช่ครับเป็นประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ

สิ่งที่จะให้เราดูจากภาพนี้คือ
การตั้งด่านในลักษณะเดียวกันหรือไม่
แต่เป็นด่านด่านที่เกิดเหตุนะครับแต่คนละวันกัน

จะเห็นว่าการตั้งด่านเนี่ยประกอบไปด้วยอะไร

คือหนึ่งฮะทหารมีกี่คน
อันนี้ทหารหรือคนใส่ชุดทหาร

หรือแต่งกายคล้ายทหารชุดสีเขียวก็เป็นหน้าที่ของกองปราบปรามวันนี้
ที่เราไปยื่นต่อท่านรองศรีวราจะต้องเชิญบุคคลที่เกี่ยวข้องมาสอบข้อเท็จจริง
แล้วภาพนี้ภาพนี้ที่ต้องการจะสื่อคือเรื่องอาวุธใช่ไหม?
หนึ่งสื่อสื่อถึงด่านและปกติการตั้งด่าน

เฉพาะเฉพาะขวามือมุมขวามือภาพแรกก่อนนะครับ
ที่เขียน ว่าด่านชุมชนอัน นี้ภาพต่อมานะฮะ อ่า อ่า อ่า

เอา ย้อนย้อนย้อนภาพแรกนิดนึงจะเห็นเลยครับว่า ค่ะ อ่า
แล้วก็นี่คือภาพถัดมาก็จะมีอาวุธ
เดี๋ยวนะถ้าดิฉันลองสงสัยนะคะลองสงสัยว่า
อันนี้นี่ฮะนี่ฮะขวามือสองกระบอก
อันนี้ชัวร์ใช่ไหมว่าด่านที่เกิดเหตุ

ชัวร์ไหมคุณวัฒนาตอนที่เราได้มาเราสงสัยไหม
สงสัยก็คือที่ผู้หวังดีเขาบอกมาคือตรงจุดนั้นนะครับ
คือด่านด่านนี่คือต้องไม่ลืมว่ามันแก้ไขไม่ได้นะครับ

เรียนเอาแฟร์นะคือเรียนต้องถามแบบนี้
เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่มันเอามาใช้ไม่ได้
และอนุมานเอาเองว่าด่านตรงนั้นตั้งแบบนี้

คือเป็นจุดที่ด่านที่เกิดเหตุแต่คนละวัน
เขาต้องการจะสื่อว่าเวลาตั้งด่านประกอบด้วยองค์ประกอบอะไร
มีคนแต่งกายลักษณะแบบไหนใช้อาวุธอย่างไรมีกี่ฝ่ายตั้งด่าน

แต่ทีนี้ถามย้ำคือด่านนี้คือด่านที่เกิดเหตุเพียงแต่ว่ามันคนละวันเท่านั้น ถูก

เขาส่งมาแล้วส่งมามันมีวันที่อยู่มันไม่ใช่วันเกิดเหตุ
แต่ต้องการจะสื่อว่าปกติและการตั้งด่านเป็นอย่างไรประกอบด้วยใครบ้าง
ทีนี้พอที่บอกว่าเป็นแพ้เนี่ยนะครับ
มันมี ยังยังไม่ได้บอกเป็นแพะก็คือว่าหลายคนสงสัย
ที่เขาสงสัยกันว่าเป็นแพ้เนี่ยเพราะมันมีอย่างอื่นประกอบด้วย
ครับ แล้วมันมีรายชื่ออีก รายชื่อที่พลเมืองดีก็ส่งมาอีก
เอานี้นะเอาที่ข่าวออกมาก่อนคือด่านนี้จะต้องมีสิบเก้าคน
ต้องมีสิบเก้าคนวันเกิดเหตุเนี่ยตอนเกิดเหตุมีสิบสี่คน
เอารายชื่อก่อน คือรายชื่อเนี่ยขออนุญาตนะครับ
คืออะไรชื่อนี้ไม่ใช่ว่าเป็นผู้กระทำความผิด
เป็นรายชื่อที่เรามอบให้กับทางท่านรองศรีวรารังศรีพามนกุล
เพื่อได้ไม่เป็นไรครับก็คือหนึ่ง ก็คือนี่คือ ได้ใช่ไหมอะ
อยากจะให้ความร่วมมือกับทางกองปราบปรามแล้วก็ชุดทำงานทำงานของท่านรองศิวรา
เชิญมาให้ปากคำในฐานะพยาน ว่าตามวันเวลาเกิดเหตุเนี่ย ค่ะ
มกราคม สองห้าหกหนึ่ง เนี่ยท่านทำอะไรยังไง
เพราะมันเป็นลายมือชื่อเอกลักษณ์เฉพาะตัว

คือสมมุติว่าสมมุติว่านายกนายขอไปทำงาน
มีชื่อของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่โดนจับคนแรก

แล้วชื่อของพลทหาร
ผมพยายามหานับจากบนลงล่าง และนับจากย้อนจากล่างขึ้นบนก็ไม่เจอครับ

คือเราก็เลยยิ่งสงสัยว่าตกลงทหารคนนี้ที่โดนจับเนี่ย
และที่บอกว่ารับสารภาพอยู่ที่ด่านนี้จริงหรือ

เป็นเฉพาะด่านฝ่ายปกครองหรือไม่ และผสมกับทางอสหรือไม่
ส่วนที่มาเนี่ยทหารมาเนี่ยมาบางครั้งบางคราวดังที่ผู้ใหญ่
เป็นคนบอกมาหรือไม่อย่างไร อืม เอาอย่างนี้นะคะในรายชื่อเนี่ย
คือทนายสงการต้องดูแล้วเพราะที่ฉันก็หาไม่เจอเหมือนกันว่ามีเขา
ไม่มีครับ อันนี้มันก็หวัดนะแต่มันพยายามดูก็ไม่มีนะ
ไม่มีครับ คุณได้เห็นแล้วยัง คุณก็ไม่เจอชื่อพลทหารคนนี้ อ่านแล้วครับ
ใช่ครับ อ่าแต่ทีนี้ถ้าตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นเฉพาะฝ่ายปกครอง
ครับ ครับ สิบเก้า แต่เขียนคนหนึ่งว่า ที่มาเซ็น ทั้งหมดกี่คน
หมู่แปดขาด ก็ ถ้าถ้าสิบเก้านี่มันไม่มีตัวเลขอื่นแล้วนะ
ไม่มีครับ เขาไล่เขาไล่ ตามนี่เลยฮะเพราะมันในใน ในตัวเลขข่าวมันมีแค่สิบเก้า
แล้วมาเข้าจริงสิบสี่ใช่ไหมคะตัวเลขเราได้ตรงกันนะ
ซึ่งแปลว่าต่อให้เต็มสิบเก้าแล้วก็จะไม่มีพลทหารคนนี้
ก็คือมันก็ไม่มีแต่นั้นเราก็พูดเราก็มองมุมมุมมุมกว้างนิดหนึ่งว่า
ผ่านมาดังที่ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองทัพออกมาบอกว่า
ไม่ได้ประจำ มาเยี่ยมดูอะมาเยี่ยมดู ไม่ได้ประจำผ่าน ครับ
แต่คำถามก็คือว่ามันก็จะย้อนกลับไปอันแรกเลยที่มีข่าวออกมา
บอกว่าผสมกันระหว่างฝ่ายปกครองกับทหาร
แล้วระบุด้วยว่ากลมกองไหน ตกลงเอายังไงก็นี่คือคือก็ คือมาถึง บอกว่า
ตอนนี้ดิฉันเริ่มงงข้อมูลแล้ว ก็คือตอนนี้เชื่อว่ากองปราบปรามมีข้อมูลหมดแล้ว
เพราะชุดทำงานของท่านรองศรีวราและกองปราบปรามและของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ขึ้นไปในพื้นที่แล้ว แล้วไปหาข้อมูลในเชิงลึกว่าอะไรยังไงต่างว่าไปตามกระบวนการ อะ
ทีนี้นะคะอย่างไรก็แล้วแต่สมมุติว่าเป็นด่านของพลเรือนอย่างเดียว
แล้วทหารมาเยี่ยมเยี่ยนสมมุตินะ สมมุติว่าเป็นคนละ
อย่างกันกับที่เราเข้าใจตั้งแต่ข่าวออกมาตอนแรก แต่มันก็จะไปสะดุดอีกตรงที่ว่า ครับ
เราเคยคุยกับตำรวจจำได้ไหมคะคุณผู้ชมที่บอกว่า ครับเพราะตำรวจบอกว่าด่านโดยไม่ชอบ
คือพกปืนไม่ได้ แล้วสั่งหยุดก็ไม่ ได้ อ่าถูก อ่า ถูก
เพราะฉะนั้นจะไปยิงปืนยิ่งไม่ได้ ต่อให้อ้างว่าเขาแหกด่านถูกต้องครับ
ก็ยิงไม่ได้อยู่ แล้วครับ ไม่มีอำนาจตาม กฎหมายอยู่แล้วก็ไม่มีอำนาจ คือดิ
ก็เลยงงว่าแล้วตกลงที่มาลำดับว่าตกลงทหารมาเพื่อทำอะไร
ก็นี่ครับก็คือไปมาปุ๊บถ้าท่านผู้ชมจำได้
ย้อนไปตั้งแต่วันเกิดเหตุวันที่สองมกราคม
แต่ละท่านให้สัมภาษณ์ไม่เคยตรงกัน เอ่อดิฉันมาที่คุณวัฒนาก่อนที่เราจะพักกันสักครู่นะคะ
คุณวัฒนาข้อมูลต่างโดยเฉพาะภาพเมื่อสักครู่นี้
คือเราพยายามตรวจสอบอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหม อ่า ใช่ครับ
ว่ามันเป็นของจุดนั้นจริงแม้ว่าจะคนละเวลาก็ตาม
แล้วก็ลองเทียบดูพื้นที่มันใช่ตรงนั้นใช่ไหม
ก็ทางชาวบ้านเขาบอกว่าคือเก็บภาพมาจากตรงนั้นนะครับ
แม้ว่ามันจะ คนละวัน คือเขาก็ยันอย่างนั้น แถวนั้นอ่าครับผม ครับ
ทีนี้เขาให้ข้อมูลแบบกันเองไหมเล่ากันเองไหมว่า
ตกลงมันเป็นด่านที่มันมีทหารอยู่แล้วหรือทหารเขาไปไปมามาจริง
คือบางคนก็บอกว่าไอ้พลทหารที่ออกมายอมรับวันนี้
คือโตมาด้วยกันรู้จักพ่อเขาด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยอา
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กคือมั่นใจว่าคนนี้ไม่ได้ยิงแน่นอน
ประมาณนี้ คือชาวบ้าน คือตอนนี้ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาไม่กล้าให้ปากคำ
เขาไม่กล้าประคำในพื้นที่เขาบอกว่าถ้ายังไม่โอนคดีมากองปราบปราม
ไม่มีทาง คือไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาเล่าแบบนี้ให้ใครฟังอย่างที่เขาเล่ากับคุณวัฒนา
ใช่ไหมคะ ว่าไง คือตอนนี้ผมมีความกังวลนะฮะ ว่าเพราะตั้งแต่วันแรกที่ทางตำรวจออกมาบอก
มาชี้แจงบอกว่ามีคนยิงเพียงคนเดียวมั่นใจว่ามีคนยิงเพียงคนเดียว
ใช่ไหมครับพอวันต่อมาก็ทางผู้ต้องหาเองก็ให้บอกมาว่ามีคนยิงอีกสองคน
ทีนี้ก็เป็นสามคนใช่ไหมครับคือทุกวันที่เขาให้ให้เราให้ข้อมูลกับเราอะ
มันไม่ตรงกันสักวันไง แล้วคุณจำได้ไหมที่คุณศิริรัตน์นะคะแฟนของผู้ตายอะ
ครับ บอกว่าเธอได้ยินคำบอกของคนที่ด่านเดินไปบอกบอกว่าอ่า ครับก็คือหลังจากลงจาก รถห้านาทีใช่ไหมฮะ
ก็มีเจ้าหน้าที่เดินมาทางด้านหลังแล้วก็ ทำให้ สิริรัตน์เนี่ย
ก็บอกว่าแฟนถูกยิงแต่เขาก็บอกว่าทางอาสาสมัครไม่มีใครมีปืน
แล้วก็เขาบอกว่าในรถมีกันสามคนใช่ไหมอีกคนนึงอยู่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้ที่เขาถามคุณศิริรัตน์ ค่ะคุณผู้ชมคือมันปฏิปต่อกันแล้วเนี่ย อ่าใช่ครับ
มันเลยทำให้กลับไปเป็นภาพที่คนสงสัยตั้งแต่แรกว่านี่คือการยิงผิดตัว
คือก็มีความสงสัยอย่างนั้นครับ อืมทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันสักครู่
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่ออีกนะคะต่ออีกเพราะว่า
เหนือจากกรณีการให้พลทหารขึ้นสารทหารซึ่งนักกฎหมาย
อาจจะคลางแคลงอยู่แล้วเนี่ยมันยังมีประเด็นเรื่องของตกลงที่สอบกันเนี่ยมันมีการตรวจสอบอะไรบ้าง
ปืนเนี่ยตรวจสอบหกกระบอกแล้วมันแค่หกหรือไม่มันมีเพิ่มหรือยัง
และนอกเหนือจากนี้นะคะจากการสอบครั้งนี้มันบอกอะไรได้
แล้วคนที่รับผิดตรงนี้เนี่ยตัวจริงหรือเปล่าเดี๋ยวฉันจะกลับมาถามคุณวัฒนาเพิ่ม
คนแถวนั้นเขารู้จักเป็นญาติเพื่อนพี่น้องกันหมดนะคะ

คุณผู้ชมคะก็มีคำให้สัมภาษณ์มาจากทางเจ้าหน้าที่เนี่ยแหละค่ะ
บอกว่าด่านที่ว่าไม่ใช่เป็นด่านที่ตั้งร่วมกันกับทหาร

ดูความเรียบร้อยอะ อ่า อะ ครับ

คือถ้าย้อนภาพไปตั้งแต่วันที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไล่มามันจะขัดกัน
ดิฉันพยายามจะลองนึกว่าถ้ามันไม่ใช่ด่านร่วมจริง
สมมุตินะข้อที่จริงถ้ามันไม่ใช่ด่านร่วมจริงเนี่ย
ก็แปลว่ารายชื่อนี้ถ้าไม่มีพลทหารคนนี้เข้าใจได้ อ่าหลุด ครับ
แต่มันก็จะไปติดตรงที่คุณสิริรัตน์บอกว่าเขาปฏิเสธว่าที่ด่านไม่มีปืน
ไม่มีใครมีปืนแต่มีการยิงนะ
แล้วก็ในส่วนของปืนเองที่ทนายสงการบอกก่อนหน้านี้
ว่าที่อยู่ในสำนวนตำรวจมีแค่หก
ครับก็เนื่องจากว่าเราฟังพร้อมกันวันที่
ทางพื้นที่มาแถลงที่ห้องท่านรองศิวรา แล้วสื่อมวลชนอยู่ครบถ้วนหมดทุกทุกแขนงนะครับ
ถ้าตามข่าวนะครับคุณผู้ชมมีอาวุธหกกระบอก
มีสองกระบอกเท่านั้นที่ใช้
ก็คือของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมันเป็นเก้ามมตัดทิ้ง

ขนาดจุดสองสองสามแต่คราวนี้ก็มีปัญหาที่ต้องวินิจฉัยต่อไป
ว่าไอ้ปลอกกระสุนปืนมันไปไปไหน
มันถึงเฮียดเตียนโลกไม่มีเลย
ก็ที่วันนั้นที่เราเล่ากันก็คือว่าหลังจากเหตุการณ์แล้ว
ด่านเก็บเรียบคนในด่านไปเรียบถูกไหม

วันนั้นจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ย
คนในหมู่บ้านนะคะเขาเล่าให้ฟังว่ายังไง
เขาก็บางคนก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดา
บางคนก็บอกว่ามีคนเห็นเหตุการณ์อะไรอย่างนี้
แล้วก็ครับก็มีพูดหลายอย่าง
คำว่าคนนี้ไม่ใช่คนธรรมดาหมายถึงคนที่ลั่นไกลไป

คือไม่ใช่คนธรรมดาไม่ใช่ระดับทหาร
แค่นี้เองค่ะเขาแค่บอกแค่นี้ว่าคนคนนี้ไม่ใช่ธรรมดา

คุณวัฒนาคิดว่าเราได้ภาพข้อมูลมาทั้งหมดแล้วหรือยัง
ยังครับพยายามตามอยู่ครับ
ซึ่งมันไม่ได้กองอยู่ที่คุณวัฒนาหรอก

และก็กิจการพิเศษ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ แล้วก็วันนี้เป็นที่น่ายินดี ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจักรทิพย์ชัยจินดาท่านทราบแล้วนะครับเกี่ยวเรื่อง
บอกว่าในด่านมีทหารสองคน

สองคนมีปืน คือตกลงเอาอย่างนี้นะข้อมูลมันเมื่อไหร่มันจะชัด
ตกลงด่านนี้ผสมหรือไม่ผสมมีทหารประจำหรือไม่ประจำ
และสมมุติถ้าไม่ประจำเนี่ยตอนที่เกิดเหตุมีกี่คนแล้วมี
กี่คนที่มีปืนแล้วกี่คืนกี่คนที่มีปืนกี่คนที่ลั่น
ไกลคือเมื่อไหร่มันจะชัดเนี่ย คือต้องบอกว่าไอ้ที่เขาบอก
ไม่ประจำนั่นแสดงว่าชั่วคราวเพราะว่าชั่วคราวคือไปมาแล้ว
แวะไปมาแวะแวะแต่คราวนี้ที่ปรากฏจากภาพที่เราเห็น
พร้อมกันเนี่ยพอจะบ่งบอกได้ว่ามีการตั้งด่านตรวจเนี่ยมี
ทั้งทหารมีทั้งอส ใช่หรือไม่แล้วก็รวมทั้งฝ่ายปกครอง ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็ให้ประชาชนพิจารณาใช้ดุลพินิจแล้วก็ให้
ทางพนักงานสอบสวนกองปราบปรามต้องดูว่าจากภาพที่มีเนี่ย
นะครับ ก็ต้องมีแต่ละฝ่ายแต่ละฝ่าย นะครับ ส่วนที่บอกจะแต่ง อ่า
กายคล้ายทหารใช่หรือไม่อย่างไรเรื่องนี้มันมีคำตอบ
อยู่ในตัวเอง สมมุตินะคะรายชื่ออันเนี้ย มันเป็นเฉพาะฝ่าย
ปกครองครับแล้วมันเป็นการยืนยันว่ามันเป็นเฉพาะด่าน
ของฝ่ายปกครองทหารไม่เกี่ยว แล้วมาแล้วมาอย่างไร อันนี้
ข้อหนึ่งส่วนอีกข้อหนึ่งคือว่าที่มันมีข่าวว่าพลทหาร
คนนี้จริงก็ประจำอยู่ด่านแต่ประจำอยู่ด่านอื่น ใช่ ครับ
คุณวัฒนาเขาคุยกันยังไงในพื้นที่ที่เขาเห็น
อ่าเขาบอกว่ามีคนบอกว่าเคยเห็นหน้าคนนี้แต่ไม่ได้
ประจำด่านนั้นเจอที่บาลาก็คือห่างจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
ประมาณอีกหมู่บ้านถัดไปฮะเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยฮะ จาก
หมู่บ้านถึงหมู่บ้านตรงนั้นไกลไหมพื้นที่ ประมาณสิบกิโลฮะ
ด่านทหารหรือทหารไปเยี่ยมเยี่ยนเหมือนกัน
ที่ผมเข้าใจน่าเป็นด่านชุมชนนะครับ
ครับ แล้วอ้าวแล้วยังไง

แล้วตกลงจะไม่มีด่านทหารเลยถูกไหม?
ก็คือหนึ่งก็คือตอนนี้ไม่ว่าใครใครใครอยากปฏิเสธหมดนะครับ

ก่อนที่จะมาร้องถึงผมเนี่ย
เขาก็เขาก็แห่ลงศพไปหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง

แบ๊ะแล้วก็บอกว่ามีคนเดียว
ไปไปมาปุ๊บเนี่ยมันจึงเกิดข้อพิรุษข้อสงสัย

เมื่อยิ่งปิดเขาก็ยิ่งไปขุดคุยขึ้นมาแล้วมันก็ออกมามากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
นี่คือพอข้อมูลออกมาแบบนี้แทนที่คดีนี้จะเหมือนกับแบบแผ่วไปมันไม่แผ่วนะ
มันยิ่งหนักขึ้นยิ่งเรื่อยยิ่งไปปิดยิ่งไปกันใหญ่เลยครับ
คุณวัฒนาที่คุณวัฒนาบอกว่าจริงพลทหารคนนี้
คนในพื้นที่ก็รู้จักกันหมดโตมาด้วยกันเป็นเพื่อนกันมา
เป็นคนที่อื่นครับเป็นคนอื่นเขามาเม้นต์เขามาคอมเมนต์นะครับ

ครับผมจังหวัดอื่นก็คือพยาวตามที่เขาบอก

เขาบอกคนนี้โตมาตั้งแต่เด็กโตมาด้วยกัน

คือเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะไปยิงอะไรอย่างนี้

เพราะว่ามันอยู่ในโซเชียลมีเดียถูกไหม ใช่ครับ

ว่าจริงแล้วมีคนรู้จักเขาจริงไหม

มันเป็นไปได้ไหมที่เขาจะใจร้อน

คุณคิดว่ามันยังมีคนที่มีอยู่ในมือแต่ไม่กล้าให้
คือมันคอมเมนต์เยอะเกินนะฮะ

เขามีคือเฟซบุ๊กมันก็มีคนมาคอมเมนต์

มายืนยันอะไรอย่างนี้ตามชื่อตามรูปถ่าย

เขาก็พยายามไปคอยถามชาวบ้าน

ก่อนเกิดเหตุประมาณเวลาหกโมง
มีรถคันหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนกัน
เป็นคนที่เรารู้จักเขาเพิ่งลงไป
แล้วก็มีกล้องติดรถยนต์ตอนนี้กล้องตัวนั้นน่ะ
เรากำลังพยายามไปเอาวีดีโอนั้นออกมา
เพื่อจะยืนยันให้ได้ ยืนยันให้ว่าด่านตรงนั้นมีใครอยู่ที่เกิดเหตุบ้าง
คือสว่างกว่านั้นหน่อยละประมาณตอนเย็นห้าหกโมงเย็นฮะอา
สว่างกว่านั้นหน่อยมันมีรถที่นำไปก่อนข้างหน้า
ประมาณห้าโมงฮะแล้วก็มีกล้องจับภาพ
ก็คือเห็นที่เกิดเหตุว่ามีใครบ้าง
ตอนนี้กำลังคือพวกผมอะพวกผมอะกำลังพยายามแบบ
ดิ้นมากเลยครับเพราะว่าเรารอทางตำรวจไม่ไหว
จริงแล้วนะครับถ้าใครมีภาพเหตุการณ์วีดีโอต่าง
คุณรีบมาให้เถอะครับจะกราบขอบคุณงามๆ
เพราะว่ามันเกิดความเป็นธรรมทุกฝ่าย

เอาที่เขาก็ได้ครับ
ของคุณวัฒนานะคะคืออันนี้คือสิ่งที่เรารออยู่
น่าจะสำคัญซึ่งจริงแล้วอาจจะมีมากกว่าคันเดียวก็ได้นะ
ถูกครับ เพราะส่วนมาก ถูกต้องครับ อ่าครับใช่ครับใช่ครับที่ผ่านด่านนั้นน่ะ อ่า
ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคนพื้นที่หรือว่าคนไปเที่ยว
ใช่ครับเราก็ขอทางพื้นที่ขอทางชาวบ้านที่เรารู้จัก
หรือว่าเราไม่รู้จักก็ตามเราก็ขอเขาว่า
ไม่จำเป็นต้องแสดงตัวไม่ต้องไม่จำเป็นต้องออกมาเป็นพยาน ความ

ส่งไปทาง inbox ส่งไปทางข้อความ
ไม่ต้องมาตรงข้างหน้าก็ได้ ใช่ใช่ก็คือ
ผมจะไม่ทำให้คุณเดือดร้อน
ผมจะไม่อ้างอิงว่าคุณเป็นคนให้ข้อมูล

ความเชื่อมโยงต่างที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้
หรือแม้กระทั่งในกลุ่มเดียวกัน

เพราะว่าอย่างน้อยมันเป็นการเยียวยาด้านจิตใจเขาแล้วว่า

ดีกว่าเขายิ่งไปขุดคุยมันยิ่งบานปลายขึ้นเรื่อย
และตอนนี้ยิ่งผมไปนำเรียนท่านรองศรีวรารังสิพรรมกุล
ได้ทราบว่าวิธีจะตรวจสอบว่าใครเกี่ยวข้องนะฮะ

ตั้งแต่วันที่สองมกราที่เกิดเหตุ
ติดต่อผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนอะไรต่างใจ

จนถึงตอนนี้สิ่งที่ต้องการเพิ่มเติม

คือข้อสงสัยที่ว่าพลทหารคนนี้เป็นแพ้

เป็นแค่ข้อสงสัยเขาอาจจะทำก็ได้
แต่แค่สงสัยว่ามันใช่เขาจริงหรือ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสิ่งที่ต้องการตอนนี้
และสิ่งที่ตำรวจมีอยู่ในมือมันตรงกันหรือเปล่า

คุณผู้ชมคะการให้ข่าวของทาง ตำรวจ

ทางทหารเองเนี่ยคือมันราบรื่นหมดเลยนะ
ทนายสงการคือมันไม่มีอะไรสะดุดด้วยซ้ำไปนะคะ
คือสิ่งที่ทนายสงการหรือแม้กระทั่ง
ญาติผู้เสียชีวิตกังวลอยู่เนี่ย

ตำรวจหรือแม้กระทั่งผู้บังคับบัญชาทหารพูดถึงเลยนะ
ก็ต้องบอกว่าคือเราจะเอาพยานเอกสารพยาน
วัตถุที่มีเนี่ยให้ทางกองปราบปรามส่วนกลางเนี่ย

ถ้าใครผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่ผิด

เขาบอกว่าเขาเป็นคนชาวเขา

คนมีเงินคนมีฐานะคนรวยเนี่ย

ซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านพยายามย้ำเสมอว่า

บวนการยุติธรรมถึงบอกว่าเราช่วยเต็มที่

ตอนนี้สิ่งที่ในแง่ของทนายความมองเนี่ยนะคะ

คือเช็คเบสมือถือในวันเกิดเหตุ

แต่การติดต่อยังมีอยู่ครับ
คือว่ารายชื่อของคนที่มีอยู่ที่ด่าน
ก็คือน่าจะมีการสอบในเชิงลึกว่าเป็นอย่างไร

คือเขาเรียกมาบางส่วนแล้วนะหลายคนแล้วเหมือนกัน

แต่เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่า

ที่ถ้าเห็นความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะส่งมาอย่างน้อยเนี่ย
จะเป็นส่วนที่ขี้คลายในปมสงสัยต่างของญาติเขา นะครับ

มันผิดปกติตรงไหนทราบไหมครับ
ปลอกกระสุนปืนไม่มีแม้แต่ปลอกเดียว

ทุกคนสวมหลวงพ่อโกยหนีหมดเลย เคลียร์พื้นที่คือเคลียร์พื้นที่ คือเก็บหมดเลยครับ คือเคลียร์พื้นที่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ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
ยิง สิ่งที่สิ่งที่ญาติได้มาผ่านทนายสงกรานต์ไปถึงรองศรีวราเนี่ย เป็นชุดเดียวกันกับตำรวจพื้นที่ที่ทำไหมเป็น ข้อมูลชุดเดียวกันที่เขามีไหม ครับก็คือหนึ่ง คือต้องบอกว่ามันเป็นความลับของส่วนกลางที่เขาจะเก็บไว้แล้วลองเปรียบเทียบดูว่าในพื้นที่เก็บอย่างไรและของกองปราบปรามมีอย่างไรอย่างน้อยเป็นการถ่วงดุลกัน
เรื่องของการสอบสวน แล้วก็มาบูร
ณาการอีกเรื่องหนึ่งคือท่านรองศิวราท่านจะ
คุมสำนวนด้วยตัวเองนะครับ ตกลงเรายังอยากจะโยกคดีนี้เข้ากองปราบ ยากครับ คือ คือถ้าไม่โยกนะครับใครจะไปให้ปากคำล่ะครับ ยังยืนยัน
เอาตรงไปตรงมาอย่างนี้ครับไม่ต้องเกรงใจเพราะว่าหนึ่ง
จากภาพเนี่ยมันบ่งบอกอะไรหลายประการ
เกินคำบรรยายครับถ้าท่านผู้ชมดูภาพมันจะบ่งบอกว่ามีใครบ้างอะไรบ้างประจำด่านนี้
ส่วนในวันดังกล่าวจะมีใครก็เป็นเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของตำรวจกองปราบปรามที่จะเข้าไปติดตามตรวจสอบทุกมิติ
คนมันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใครเขียนแทนเนี่ยยากนะครับ ต้องตรวจสอบทุกมิติเลยครับ อ่า นี่ฉันถามนิดนึงค่ะสมมุตินะคะในส่วนของชุดข้อมูลตั้งแต่วันแรกที่เป็นข่าวจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ยสมมุตินะ สมมุติสุดท้ายข้อเท็จจริงอะ ครับ
มันคือว่าเป็นการยิงผิดตัวเนี่ย
มันโทษต่อเจ้าพนักงานแรงกว่า
การยิงโดยที่บอกว่าเขาแหกด่านเหรอ?
คือตอนนี้นะครับยังไงต้องตั้งคือร่วมกัน
ไม่ใช่ว่าแยกในกอเฉพาะตัว

เพราะอยู่ในวันเกิดเหตุด้วยกัน
ต้องตั้งกันร่วมกันฆ่าผู้อื่น
ร่วมกันพยายามฆ่าร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
เพราะว่าในเรื่องของที่ตัวของนายสนชัยตายเนี่ย

ตัวของภรรยาผู้ตายก็ร้องทุกข์กล่าโทษ

ส่วนของวัฒนาเนี่ยนะครับ
ก็ดำเนินคดีฐานร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ อา
ดังนั้นต้องขึ้นศาลพลเรือนครับศาลยุติธรรม

คือจนถึงตอนนี้ลักษณะข้อมูลที่มาเนี่ยยังเป็น
ยังเป็นในแง่ของแค่สงสัยว่าแหกด่าน
หรือยังมีข้อสงสัยว่าน่าจะยิงผิดตัว
คือมันมีคำถามในหัวเยอะมากครับ อืม
แต่ว่าจริงมันอะไรข้อมูลที่ได้มาอย่างเงี้ย

มันเริ่มความไว้ใจมันเริ่มน้อยลงฮะ อืม

เพราะว่าเวลามันผ่านมานานมากเลย

คุณผู้ชมคะจริงเรื่องเนี่ยเกิดตอนคืนวันที่สองมกราคมนะคะ
แล้วถ้าบอกว่ามันช้าเกินไปไหม
คือก็อาจจะบอกได้ในมุมของผู้เสียหาย

แต่ว่าอย่างหนึ่งที่เราต้องไม่ลืมคือจริงแล้ว
สถานการณ์เหตุการณ์แล้วพยานหลักฐานเนี่ย
มันกองอยู่ตรงนั้นตั้งแต่วินาทีที่เกิดเหตุเลยนะคะ
ฉันแปลความจากที่คุณวัฒนาบอกก็คือว่ามันถูกเก็บ ครับ

มันเลยกลายเป็นยิ่งสงสัยว่าคดีนี้มันซับซ้อนขนาดนั้นจริงหรือ
เพราะพอเห็นจุดหัวเลี้ยหัวต่อแบบนี้
ตอนแรกคิดว่าสบายใจแต่รู้สึกว่าตอนนี้ไม่แล้ว
จะยิ่งจับตาคดีนี้ใกล้ชิดแล้วก็ทางส่วนของผู้เสียหายเองยืนยันนะคะ
ต้องการให้เข้าเป็นงานของกองปราบจากส่วนกลาง
แล้ว ก็โอน คดี และเชื่อว่าท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ทนายสงกรานต์ก็เห็นอย่างนั้นอ่า
ท่านก็น่าจะเห็นชอบเพราะว่ามันมีอะไรบางประการในเรื่องนี้นะครับ
แล้วก็คาดว่าคงจะไม่มีใครคัดค้านหรือโต้แย้ง
ถ้าท่านไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสีย
ค่ะเดี๋ยวเราติดตามอย่างใกล้ชิดไทยรัฐทีวีตามให้
แล้วก็สื่ออื่นก็ช่วยกันตามวันนี้ขอบคุณนะคะ

เดี๋ยวเรากลับมาพบกับถามตรงใหม่วันจันทร์ทุ่มสิบนาทีวันนี้
สวัสดีค่ะ